สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานี้นะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามแผงทั่วไป
และในเซเว่นอีเลเว่นนะคะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังคงเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ
เป็นที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะย้ำ
เราจัดทำพิเศษขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ
ส่วนฉบับวันนี้ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
จะเป็นภาพหลวงพ่อคูณรวมถึงมีบทสัมภาษณ์ลูกศิษย์
และบทสัมภาษณ์คนที่รอดชีวิตจากการจากการแขวนเหรียญของหลวงพ่อคูณ
เรื่องนี้เราได้ยินมาหลายกรณี แล้วคลาดรอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ ท่านมีพุทธาคมนะเอาละค่ะส่วนฉบับ
นี้คือ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ยนะคะ ประมวลรุ่นวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณยอดนิยมชุดที่หนึ่งนะคะ
ใครที่บอกว่าไม่เคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เห็นนะครับ
เพราะว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษเนี่ยเดี๋ยวจะมีการลงรูปให้ดูด้วยนะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้จะหายากแล้วและราคาสูงมากแล้ว
บางเหรียญบางรุ่นเนี่ยราคาเป็นล้านบาทนะคะ แต่ว่าฉบับวันพรุ่งนี้ได้ชมภาพกันแน่นอน
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถหาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษได้ตามหนังสือแผงหนังสือทั่วไป
ใช่ค่ะรวมทั้งเซเว่นอีเลเว่นด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับการวางดอกไม้จันทร์
หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ

ทำให้ประชาชนเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
จนถึงช่วงเวลานี้ยังมีประชาชนรอกันอยู่เลยนะคะ
รายงานสดเข้ามานะคะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ

เท่านั้นนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นั้นจะเปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
วันสุดท้ายของการเปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์และร่วมฟังสวดพระอภิธรรม
ทำให้ประชาชนจำนวนมากมุ่งหน้ามาที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางไปชมเมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบกที่ชาปนสถานชั่วคราว

ซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นยังขอความร่วมมือให้ประชาชนจอดรถในจุดจอดที่กำหนด
แล้วใช้บริการรถรับส่งโดยสารจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด
สำหรับการวางดอกไม้จันทร์ประชาชนสามารถวางได้ทั้งสองที่นะคะ
เพื่อลดความแออัดและการจราจรที่ติดขัด
โดยที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้สามารถวางดอกไม้จันทร์ได้ถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
และที่ชาปนสถานชั่วคราวสามารถวางได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันพรุ่งนี้
ทำให้วันนี้มีประชาชนเข้ามาจับจองใช้พื้นที่ชั้นล่างบางส่วน
ของศูนย์ประชุมเป็นที่พักค้างคืน
ก่อนที่จะไปร่วมพิธีในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้า
ทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามนางสำรานคำสัตว์อายุห้าสิบเก้าปี
และนางแชล่มทำประโยชน์อายุแปดสิบห้าปี
ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา

โดยวันพรุ่งนี้จะไปชาปนสถานชั่วคราว
ตั้งใจแน่วแน่ที่จะมาร่วมงานส่งหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ยายมาด้วยความเต็มใจแล้วเนอะยายก็อยากมาแล้วเนอะ
เพราะว่าตอนงานศพท่านที่เอาท่านมาตอนแรก
ที่มาลดน้ำยายก็มาแล้วที่นี่เผาท่าน
ยายก็ต้องมา ไม่มาก็ที่เคยได้
นี่เสียความรู้สึกซะนะ มาขึ้นรถไฟมาจ้ะ
วันนี้ตัดสินใจจะค้างที่นี่เลยเหรอคะ ค่ะ
ตั้งใจมาข้างอยู่แล้วเพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาจากบ้าน
แล้วคุณยายแชล่มล่ะคะคุณยายแชล่มเล่าให้หนูฟัง
หน่อยว่าคุณยายมายังไงเป็นยังไงถึงมาที่นี่ได้
ไม่เคยมาหรอกตั้งแต่นั้นก็อยากมา
ข้อหัวตั้งหลายทีนะ
สำหรับที่ส่วนของดอกไม้จันทร์นั้นช่วยศาสตราจันทร์ดรสวมรรณคุณร้าน
คณบดีคณะแพทยบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิด
ว่าขณะนี้ดอกไม้จันทร์มีเพียงพอสำหรับประชาชน

ซึ่งคาดว่าวันนี้จะต้องใช้ดอกไม้จันทร์มากกว่า หนึ่งแสนดอก
นอกจากนี้ค่ะก็มีประชาชนจากทั่วประเทศ
ส่งดอกไม้จันทร์มาร่วมสมทบเช่นกัน
ขณะที่ยังมีจิตอาสา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน
สลับสับเปลี่ยนร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
เช่นดอกบัวกุหลาบและดอกดารารัฐ
เพื่อเตรียมไว้ให้ประชาชนนำไปวางหน้าสรีระสังขาร

ซึ่งยอดรวมดอกไม้จันทร์ทั้งสองจุด
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ
รวมทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น สามร้อยสาม ดอกค่ะ
ส่วนที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะคะ
ไม่ได้ให้วางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
เนื่องจากช่างแทงหยวกศิลปะแบบอีสาน
เริ่มภารกิจสำคัญที่ต้องทำแข่งกับเวลาค่ะ
อีกทั้งต้องมีความปรานีตเป็นอย่างมากในการแทงหยวก
เพื่อแกะลวดลายสวยงามแบบต่างประดับบนบุษบก
ที่ตั้งบนเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
จึงมีความจำเป็นต้องงดการเข้าวางดอกไม้จันทร์
นอกจากนี้นะคะก็ต้องมีการทาสีบางจุดใหม่
ให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมและซ่อมแซมบางส่วนที่ได้รับความเสียหาย
ภารกิจของเจ้าหน้าที่และจิตอาสา
ตอนนี้สองส่วนก็คือเร่งซ่อมสร้าง
ให้เมนลอยรูปนกหัสดีลิงมีความสวยงาม
สมเกียรติพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งจะต้องทำให้แล้วเสร็จในเช้าวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องทำงานจากนี้ไปทั้งวันทั้งคืนค่ะ
และตอนนี้นะคะก็กำลังอยู่ระหว่างสวดพระอภิษฐรรม
ในรอบสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรม
ในรอบ สิบเก้า นาฬิกาเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็จะเปิดให้วางดอกไม้จันทร์ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ย้ำว่าเหลือเวลาอีกประมาณห้าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์นะคะ

ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แต่ว่าใครที่ต้องการจะเดินทางไปอย่าเอารถส่วนตัวไป
ศึกษาจุดรับบริการรับส่งนะคะซึ่งมีรถรับส่งฟรีค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีพิธีเคลื่อนสรีระสังขาร

จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
สักประมาณบ่ายสองเคลื่อนไปยังชาปนสถานชั่วคราว
ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะคะ
เชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของท่าน
ต้องการที่จะไปร่วมส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของเส้นทางที่ขบวนจะเคลื่อนกันหน่อยนะคะ
ว่าไปจุดไหนอย่างไรกันบ้างติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังทำพิธีสวดพระอภิธรรมครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครบเจ็ดวัน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพัน
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงพร้อมกัน
ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
จะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยเมื่อเคลื่อนออกจากถนนหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมะลิวัน ผ่านแยกมิตรภาพ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพ วิ่งตรงไป
แล้วขบวนจะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม
เบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธี รวมระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตร
เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง
เมื่อถึงมณฑลพิธีแล้วเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
จะมีพิธีฆ่านกหัสดีลิงโดยผู้สืบเชื้อสายนางศรีดา
ใช้เวลาทำพิธี สามสิบ นาที
จากนั้นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เก้าสิบเก้า คน
ฟ้อนส่งสการรำลึกถึงหลวงพ่อคูณ
แล้วจึงทำพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
โดยพระครูศิลสารพร พระครูธรรมยอดแก้ว
จากนั้นจะมีพิธีจุดเตาเผาและเผานกหัสดีลิง
หรือชาปนกิจจริงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
คุณผู้ชมสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ
พรุ่งนี้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีก็จะมีความคืบหน้า
เรื่องของการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ไปที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
แล้วก็จะมีรายการพิเศษช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ร่วมกันนะคะร่วมใจส่งหลวงพ่อคูณไปสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ